เรามาเอามือทาบอกเหล่าบรรดาคุณพ่อคุณแม่กันดีกว่า เรื่องอะไร
คุณคงยังไม่รู้สึกเพราะยังไม่ถึงเวลา
ตอนนี้พ่อแม่บอกจะเปิดเทอมนะโอ้หัวจะปวด
จะต้องซื้อชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนต่างนานา
ฉะนั้นจะทำยังไงเขาบอกตอนนี้โรงรับจำนำ
เตรียมแล้วนะคะเตรียมเงินเอาไว้สำรองกว่าหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาท
สำหรับผู้ปกครองที่เอาทั้งทองรูปภัณฑ์ทั้ง
ต่างนานาเอามาจำนำกันค่ะ
อุปกรณ์ทำมาหากินมาทั้งหมดเลยสวิงแหจับปงจับปลาก็ยังมีเลย
ใช่เห็นใจพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะแต่เราไปดูข่าวนี้กันหน่อย
เขาบอกว่าตอนนี้ไอ้ทองรูปภัณฑ์เนี่ยทรัพย์สินมีค่าต่าง
หลายคนค่ะพากันแห่เข้าไปที่สถานธนานุบาลหนึ่งโรงรับจำนำที่ถนนสี่ศรัทธาค่ะ
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีบางคนอะไปต่อดอกเบี้ย
บางคนไปขอวงเงินเพิ่มเพราะอะไรเพราะลูกหลานกำลังจะเปิดเทอม
พฤษภาคมนี้หลายโรงเรียนทยอยเปิดพร้อมกันแล้วนะคะ
ครอบครัวเนี่ยหมุนเงินไม่ทันแต่ตอนนี้โรงรับจำนำเขาบอกเตรียมเงินไว้
อย่างที่บอก หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทค่ะ
ทางด้านของรองสารวัตรปราบปรามค่ะสถานีตำรวจรถไฟอุดรธานี
ร้อยตำรวจตรีหญิงธัญฑรค่ะอายุห้าสิบสี่ปี
เธอเป็นหนึ่งคนที่เป็นคุณแม่ก็บอกว่า
เอาทองรูปภัณฑ์เนี่ยน้ำหนักโอ้โหหนึ่งบาทห้าสิบเลยนะคะ
ไปซื้อที่ซื้อเก็บสะสมมานาน
เอาไปจำนำในวงเงินได้มาสักประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาท
เพราะอะไรจะเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนเครื่องแบบค่าเทอมให้ลูกชายคนเดียวนี่แหละ
ที่เพิ่งจะเข้าเรียนในระดับชั้นปวชหนึ่งนะคะ

ส่วนที่เหลือก็ต้องเอาเป็นค่าใช้จ่ายอื่นในครอบครัว
อกแม่นะก็ต้องเก็บหอมรอมริบ

เธอบอกแบบนี้ต้องซื้อเครื่องแบบใหม่หมดเลย
ไปต่อกันที่ผู้จัดการสถานธนานุบาลหรือโรงรับจำนำ
คุณวรางคณากันหน่อยอายุสี่สิบเก้าปี
เปิดเผยแบบนี้เลยนะคะกับทีมข่าวว่า
ทองรูปภัณฑ์เนี่ยครองแชมป์อันดับหนึ่ง
ที่ถูกนำมาจำนำมากที่สุดนะคะในช่วงเปิดเรียนนี้ถึงร้อยละเก้า
นอกนั้นมีอะไรเครื่องใช้ไฟฟ้าปั๊มน้ำเครื่องมือช่างจักรเย็บผ้าอะไรต่าง
เครื่องมือการเกษตรก็มาค่ะ
ผ้าไหมมัดหมี่เนี่ยยังมีคนเอาไปเลย
ใช่นะคะโอ้โหมากันหมด
เครื่องยนต์รถไถนาเนี่ยก็มีมาบ้างนะคะ

ใช่ชุดโครกหินอ่างศิลาสามชุดที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเอาไปจำนำกันได้ราคาก็ไม่ได้มาก
แต่ว่ามีสมบัติอะไรก็เอาไปหมดเนี่ยได้สักห้าร้อย หนึ่งพันบาทตามขนาดของครกของสากด้วยนะคะ
ถือว่าเยอะนะ ครบนะ เยอะนะ
ใช่เขาบอกว่าที่ผ่านมาใครที่เอาของมาจำนำบางคนไม่ได้มาถ่ายถอน

ต้องไปลักษณะต่อดอกเบี้ยกันแบบไม่ขาดทุกเดือนทุกเดือนกันต่อไป
เป็นกำลังใจให้พ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ
ส่วนบ้านไหนมีลูกเยอะนะก็ต้องส่งต่อกันหน่อยนะฮะ
ส่งต่อชุดนักเรียนให้น้อง

และวิธีการส่งต่อก็คือต้องซ่อมแซมหรือขยาย

สองสามีภรรยาคุณตาคุณยาย
ท่านเปิดร้านในการซ่อมเสื้อผ้า
เย็บรองเท้าอะไรมานานกว่าสิบปีแล้วนะคุณ

คือทั้งสองท่านบอกเห็นใจพ่อแม่ผู้ปกครองในช่วงจะเปิดเทอม
และตอนนี้พ่อแม่ผู้ปกครองแห่มาที่ร้านแห่มาทำไมคุณ

บางทีต้องสอยต้องเอาชุดเข้าสอยชายกระโปรงขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้ามีลูกคนเดียวนะฮะปีที่แล้วยังผอมปีนี้อ้วนขึ้น
ก็ต้องมาขยายหน่อยแต่นี่ถ้ามีลูกหลายคน
คือคุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าบางบ้านนะมีลูกห้าคน
โอ้โหก็ต้องส่งต่อจากรุ่นพี่ไปถึงรุ่นน้อง
คนต่อไปก็มาเย็บเข้าเย็บเข้าเย็บเข้าสำหรับเด็กกว่า
น้องเล็กเนี่ยจะไม่ได้ใช้ชุดใหม่เลยนะคุณ

ก็ต้องให้พี่ใส่แบบถนอมนิดนึง
อย่าเอาไปเลอะเอาไปเถอะไปเหลืองหมดนะนะครับมีอะไรบ้างล่ะคุณ
ทั้งรองเท้าผ้าใบมันแก้ได้ก็เอามาแก้ ค่ะอืม

พอจะแก้ได้แก้กระดุมให้มันแป๊กให้มันรัดขึ้น

ส่วนเสื้อผ้าหรือกระโปรงแก้ง่ายเลย
เสื้อผ้าก็ตัดเย็บขอบให้มันตัวเล็กลง

คุณยายบอกว่าโอ้โหก็ช่วยทำให้ประหยัดได้มากขึ้นนะ
เอาจริงดิฉันไม่ค่อยเคยเห็นเรื่องรองเท้าผ้าใบที่เขาแก้แบบนี้

เออก็คือบางรุ่นพี่

บางทีมันเปิดขึ้นมาเขาก็จะเอาไปเย็บไปซ่อมแซม

คุณตานัทวัฒน์คุณตานัทวัฒน์และคุณยายแก้วใจเนี่ย
ก็ทำให้หมดแบบนี้นะครับ

กระเป๋านักเรียนสีดำคุณใช้เนี่ย
ถ้าเราไม่ค่อยถนอมขาด

เปเปอร์อะไรเย็บให้หมดนะฮะ